เอาละครับไปดูเหตุระทึกกันก่อน
มันเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นครับคุณผู้ชมครับ
ซุดตัวคือคานเนี่ยพอซุดปั๊บ
คานมันเริ่มจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วไงนะฮะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องสั่งอพยพชาวบ้าน
ให้ออกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนครับ
เมื่อสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนท่าข้ามเข้าตรวจสอบเหตุอาคารพาณิชย์สามชั้น
บริเวณตลาดสดบางสมหมู่หกตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซามันซุดตัวครับ
ซุดตัวแล้วก็ทำให้อาคารข้างเคียงเนี่ยแตกร้าวไปสามคูหา
ซึ่งอาคารเหล่านี้ก่อสร้างมาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วล่ะครับคุณผู้ชม เบื้องต้นเทศบาลให้ผู้อาศัยเนี่ยอพยพออกมาจากทั้ง แปด คูหา แล้วก็หาที่พักอาศัยให้แล้วก็กันพื้นที่เป็นเขตอันตรายเอา ค่ะ
แล้วก็ประสานการไฟฟ้านะครับให้มาตัดไฟเพื่อความปลอดภัย
ซึ่งระหว่างที่จะขนย้ายเข้าของเนี่ยเกิดเสียงลั่นครับ
อาคารมันลั่นอีกนะฮะหลังจากซุดลงมา
เกิดเสียงลั่นอย่างต่อเนื่องตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า

ห้ามขนย้ายเข้าของห้ามเข้าออกตัวอาคารแล้ว

สอบถามนายนารินสนิทกูลอายุห้าสิบสี่ปี
ท่านเป็นเจ้าของอาคารที่เกิดรอยร้าวมากที่สุด
เล่าแบบนี้บอกว่ามันมีสัญญาณนะคุณผู้ชมฮะ
ลองสังเกตอาคารของท่านเองบ้างที่ก่อสร้างมานาน
เขาบอกว่าเพิ่งจะซื้อนะเมื่อปี สองพันห้า

แล้วก็ให้คนมาเช่าทำร้านขายข้าวมาสามปีแล้วล่ะ
แต่ช่วงหลังมีเสียงลั่นของตัวอาคารถี่ขึ้น
พอมีเสียงลั่นเขาก็ตามช่างให้มาตรวจสอบ
แล้วก็เอาเหล็กมาเสริมคานตรงกลาง

แต่จากนั้นเนี่ยคนเช่าก็มาบอกว่า
โอ้โหเจ้านายพื้นมันเกิดการซุดตัว
และอาคารมันเริ่มเอียงแล้วนะสัญญาณที่สองมาแล้ว
ตอนนั้นนายพัศธรพันธ์สุวรรณกำนันตะบนท่าข้าม
เล่าบอกว่าตัวอาคารที่เข้าไปสำรวจเนี่ยครับ
พบว่าด้านที่ติดอยู่กับคานด้านหลังมันหักครับ
มันหักและแยกตัวออกพร้อมจะถล่มลงได้ทุกเมื่อ
นะครับเทศบาลเนี่ยจะจัดที่พักให้แต่บางคนก็บอกว่า

ซึ่งด้านหน้าอาคารยังพบรอยร้าวแล้วก็การบิดตัวของปูนนะครับ
แล้วก็คานอย่างเห็นได้ชัดจึงประเมินว่า
คานรับน้ำหนักด้านล่างน่าจะหักและรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว

จึงต้องรอทีมวิศวกรลงพื้นที่ตรวจสอบในเช้าวันนี้ฮะ